ชายวัยสามสิบเจ็ดปีซัดหมัดแล้วเอามีดแทงใครรู้ไหมฮะ

โดยบอกพ่อตาเนี่ยมาปีนกำแพงแอบดูลูกสาวของเขาอาบน้ำ
เดี๋ยวต้องฟังพ่อตานะว่าไปปีนกำแพงไปดูลูกสาวเขาอาบน้ำจริงหรือเปล่าฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่ตำบลท่ามะนาวที่จังหวัดลบบุรี
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องเข้าไปเลยเพราะว่ามีคนบาดเจ็บฮะ
ถูกต่อยถูกแทงเป็นคุณลุงวัยหกสิบหกปีชื่อนายอุตส่าห์บอนไทยสงฆ์
ถูกแทงเข้ากลางหลังฮะตามแขนมีแผลเหมือนกัน
แล้วก็ตามตัวมีรอยเขียวช้ำกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนฮะก็คือลูกเขยของผู้บาดเจ็บนั่นเองนะฮะ
ก็คือนายชัยยาสามภูศรีอายุสามสิบเจ็ดปีแต่ถามว่าอยู่ในที่เกิดเหตุไหม
ไม่อยู่ฮะหลบหนีไปแล้วนี่มีแต่ภาพนะครับ
ไปพร้อมกับลูกสาวของเขาวัยสิบสามปีและแปดขวบนะฮะ
ซึ่งทั้งสองคนเป็นลูกติดภรรยาเก่า เออเอาลูกสาวไปด้วยนะครับ
สำหรับนายชายาหลังเลิกรากับเมียเก่า
ก็มาคบหากับหญิงอายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณลุงอุตสา
คนบาดเจ็บแล้วก็มีลูกน้อยด้วยกันหนึ่งคนอายุสี่เดือน
เด็กสี่เดือนตัวพ่อไม่ได้เอาไปนะ
ก่อนเกิดเหตุนายชายาผู้ก่อเหตุออกไปหาปลามา
ช่วงเย็นกลับมาบ้านเอ้านายชายาเนี่ยโมโหปริ๊ดเลย
เพราะเจอพ่อตากำลังปีนกำแพงห้องน้ำ
แอบดูลูกสาวอายุสิบสามปีของเขาอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำชั้นล่าง
ตัวเขาเลยโวยวายขึ้นมาทำไมไปดูหลานแบบนั้น
ทำไมแอบดูหลานนะฮะเกิดปากเสียงโต้เถียงกัน
ถึงขั้นลากกันมาชกต่อยกันหน้าบ้านนะครับ
จากนั้นตัวลูกเขยก็ใช้มีดพกเนี่ย
แทงเข้ากลางหลังพ่อตาจนได้รับบาดเจ็บ
ที่เพื่อนบ้านจะได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ก็เข้ามาห้ามปรามแล้วก็แยกย้าย

ทีนี้เพื่อนบ้านที่เข้าไปห้ามพ่อตากับลูกเขยคู่นี้บอกว่า
ไม่ทันเห็นเหตุการณ์นะว่าเขาไปแอบปีนดูห้องน้ำอะไรกันหรือเปล่า
แต่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายแล้วรู้ว่า
ส่วนสาเหตุที่ลูกเขยอ้างว่าพ่อตาแอบดูลูกสาวนั้น
ทางพ่อตาเองอ้างอีกแบบหนึ่งครับ
คุณผู้ชมฮะอันนี้เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังนะ
ไม่ต้องฟังเสียงเพื่อนบ้านเพราะเดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงของพ่อตา
แล้วก็ฟังเสียงของเมียพ่อตาด้วย
เพื่อนบ้านอีกคนให้ข้อมูลเหมือนกันบอกบ้านหลังนี้มักจะมีปากเสียงกันเป็นประจำ
คนเป็นพ่อตามักดื่มสุราและหาเรื่องคนในบ้าน
ส่วนลูกเขยก็ออกไปหาปลาเวลามีปัญหาก็ไม่ค่อยตอบโต้
กระทั่งเมื่อวานลูกสาววัยสิบสามปีมาแอบมาฟ้องว่าถูก
คุณตาเนี่ยนะปีนดูตอนอาบน้ำก็เลยมีปากเสียงกันนะครับ
ฟังเสียงเพื่อนบ้านคนนี้หน่อยเพราะว่าเราเพิ่งไปสัมภาษณ์มาเมื่อเช้านะครับ

ป้าจาก็ชอบดื่มสุรา
ดื่มสุราก็จะมาทะเลาะกับทางบ้านมาว่าลูกหลานทางบ้าน

ลูกสาวไปฟ้องว่าแอบลูกสาวอาบน้ำ
เขาก็เลยขึ้นขึ้นแล้วก็เคยถามว่า
จะเอายังไงอยากจะเอายังไงกับเออปัญหานี้
พ่อตากับแม่ยายก็คือด่าด่าอย่างเดียวลูกเขยก็เลยบันดาลโทษะ อ่านี่
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้แม่เพื่อนบ้านเล่าแล้ว
เราก็ต้องไปถามเจ้าตัวเจ้าตัวออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ
ก็คือพ่อตาเนี่ยนายอุตสาเนี่ยนะฮะนายอุตสาเนี่ยเล่าให้ฟัง
อุตสาหูไม่ค่อยดีเวลาเราคุยกับแกแกก็ต้องเข้ามาใกล้หน่อย
พูดเสียงดังนะ บอกว่านี่ถูกไล่มาตรงนี้ทะเลาะกัน
แล้วก็ถูกผลักล้มแล้วก็เขาก็ชกชกชกแล้วผมพยายามป้องกันตัว
เราก็แก่แล้วเราสู้เขาไม่ได้หรอกแล้วเขาก็แทงผมเนี่ย
แขนเขินเนี่ยเป็นแผลเต็มไปหมดเราก็ถามลุงอุตส่าห์
แล้วลุงสะโดนอะไรนี่โดนมีดขอเนี่ยฟัน
แล้วลุงอุตส่าห์ไปดูแอบดูลูกสาวเขาจริงหรือเปล่า
แอบดูลูกสาววัยสิบสามของเขาอาบน้ำจริงหรือเปล่า
อุตส่าห์ปีนให้ดูเลยนี่ไงคุณแบบนี้เหมือนแอบดูไหม
มันก็เหมือนแอบดูนะ ก็ใช่ไงก็ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ที่ต้องไปชะโงกดูไง แต่ลุงอุตส่าห์บอก
นี่คือไฟอะมันติดติดดับดับ ลุงอุตสาก็เห็นว่าปลั๊กเนี่ย
กลัวว่าจะไฟไหม้เพราะคราวก่อนมันเกือบไฟไหม้มาแล้วรอบนึง
ลุงก็ปีนขึ้นไปดึงสายไฟออกมาจากห้องน้ำ

ถ้าจะมองเห็นมันมองไม่เห็นหรอกนี่
ยังไม่เห็นแม้แต่เนื้อตัวของหลานสาวเลย

ฉันไม่ได้ไปดูเลยไม่ได้ไปแอบดูเขาอาบน้ำนะฮะ

อยากถามว่ามันใช่ไหม
เวลานั้นน่ะต้องไปซ่อมเวลาอื่นได้ไหม

มันใช่เพราะลุงอุตส่าห์บอกแบบนี้
ไฟมันปริบแล้วอีกอย่างกลัวว่ามันจะเกิดไฟไหม้ตรงปลั๊ก
มันเคยเกิดไฟไหม้ปลั๊กนั้นมาแล้วตอนที่ไฟมันปิ๊บ
พอลุงอุตส่าห์เห็นลุงอุตส่าห์มันไม่ดีแล้วเดี๋ยวกลัวไฟไหม้
เอาปีนขึ้นไปดูสิคือไม่ได้สนใจข้างล่าง
อาบน้ำดึงสายไฟ แกบอกแบบนี้
ถ้าเกิดคุณบุ๊กอาบน้ำอยู่แล้วไฟมันปิ๊บอะ
แล้วมีคนมาซ่อมอย่างนี้คุณบุ๊คจะอาบน้ำต่อไหม
คุณบุ๊คคิดว่าไงเขามองไม่เห็นเนื้อตัวไหม เออนั่นสิ

แต่จริงเดี๋ยวต้องตามจับกลุ่มตัวผู้ที่เกาะเหตุก็คือลูกเขยเหมือนกัน

ว่า ลุงอุตส่าห์เขาไปแอบดูลูกสาวเขาอาบน้ำจริงหรือเปล่านะ
เราก็ไปตามถึงลุงอุตส่าห์นะ